ร้องได้ให้ล้าน

รักแท้ไม่เป็นใช่ไหม
จึงไม่เข้าใจคนรอ
น้ำตาฉันเอ่อคลอ

ก็เป็นชุมชนที่สถานที่ที่ทำมาหากินจริงนะฮะตลาด

พวกเราก็ต้องช่วยกันร่วมมือกันนะครับ
ปฏิบัติตามกฎระเบียบที่ทางรัฐบาลเขาออกมา
จะได้กลับมาเป็นประเทศสยามเมืองยิ้มของเราเหมือนเดิม

นะครับถ้างั้นมาดูกันเลยนะครับ
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาทนะครับ
คุณออยร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
เพลงที่สองมูลค่าสองหมื่นบาท
คุณออยร้อง

ไม่ยาก

คุณออยคะรับแล้วสองหมื่น
จากเพลงผีเสื้อใจร้ายกับดอกไม้ใจอ่อนนะครับ

ก็เป็นเพลงที่แม่ความหมายดีไม่แพ้เพลงแรกเลย
ชอบอะฟังเรื่องคุณออยแล้วก็ดูคุณออยด้วยอะรู้สึกแบบภายนอกนะแบบว่าเคลือบฉาบด้วยความสนุกสนานเฮฮาแต่ว่าชีวิตผ่านอะไรมาเยอะเลยแล้วคุณออยก็มองมันแบบเป็นเรื่องเบาๆแล้วก็ ผ่านมาได้เหมือนแบบชิลๆแต่จริงๆแล้วมันก็หนักหน่วงมากเลยแต่ละในช่วงชีวิตแล้วก็รับมือมันด้วยรอยยิ้มด้วยประเด็น
ขอให้ใจฟูแล้วมีรอยยิ้มเข้าไว้เพราะว่าสู้ได้แน่นอน
เอาละครับเรื่องราวชีวิตของคุณออยยังมีให้พูดคุยกันอีกเยอะทีเดียวการแข่งขันก็ยังเข้มข้นอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าคงต้องเป็นคราวหน้าแล้วนะฮะ
ก็มาเชียร์กันได้นะครับที่ไทยรัฐทีวีช่อง๓๒แห่งนี้ทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์สิบแปดนาฬิกาตรงนะครับหลังเคารพทงชาติแล้วร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตครับ
ชีวิตต้องสู้ค่ะสู้กันต่อเลยค่ะกับอีกหนึ่งรายการค่ะเกมต่อชีวิตค่ะไม่ต้องย้ายช่องไปไหนทางไทยรัฐทีวีนี่แหละค่ะคุณผู้ชม
แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคราวหน้านะครับคุณผู้ชมครับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
รอบส่มประหลาดอ้านจีบเลยแล้วชักก็ได้ค่ะ
นี่เจ๋งปะล่ะนี่ อินโทรเพลงเมื่อกี้ค่ะมีมูลค่าหกหมื่นบาท
นั่นคือเพลงเป้าหมายของคุณออยด้วย เพราะค่ะ ชอบค่ะ ร้องไม่ได้ค่ะ แล้วร้อง
เพลงที่สี่มูลค่าหกหมื่นบาทนะครับจะสู้หรือจะหยุดครับ

คำว่าจบ พูดเบาๆก็เจ็บ
แค่เธอไม่เก็บฉันไว้ในหัวใจ
คุณออยร้อง